ไปภูเก็ตหน่อยครับเราเปิดเปิดประเทศแล้วต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว
คุณผู้ชมลองฟังเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วดูซิว่ามันเสียหายไหม
ชาวออสเตรเลียครับเขาไปแจ้งความบอกว่าลูกสาวเขาอายุสิบห้าปี
ถูกคนขับรถแท็กซี่ จับต้นขา จับต้นขาลูกเขานะฮะ
ตอนไปส่งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
ล่าสุดตำรวจนำคนขับรถแท็กซี่เนี่ยมาสอบปากคำแล้วนะครับ
นายคริสโตเฟอร์เขาเป็นชาวออสเตรเลียนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
นางสาวโมนิก้าอายุสิบห้าปีลูกสาวของเขาเนี่ยนะ
ถูกคนขับรถแท็กซี่จำทะเบียนไม่ได้ใช้มือจับที่ต้นขาของลูกสาว
เหตุเกิดบริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ตะบนวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตครับ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะเนื่องจากคริสโตเฟอร์เขาเนี่ย
ต้องกลับประเทศเขาแล้วเมื่อสามสิบเมษายนที่ผ่านมา
จากนั้นตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตได้เข้าตรวจสอบเพื่อสืบสวนหารถแท็กซี่คันดังกล่าวฮะ
พันธุ์ตำรวจโทเอกชัยสิริท่านสารวัตรสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวเปิดเผยบอกว่า
จากการสืบสวนพบว่านายคริสโตเฟอร์ใช้บริการรถแท็กซี่คันนี้น่ะมา สามสี่ ครั้งแล้วเพราะว่าประทับใจ วันเกิดเหตุก็ไว้ใจให้ไปส่งลูกสาวนะฮะลูกสาวของเขาเนี่ยถามคนขับรถแท็กซี่บอกว่า ผมของ
เธอเนี่ยสวยไหม เสื้อผ้าที่เธอใส่สวยไหม แล้วก็ ลองให้พี่คนขับแท็กซี่จับดูสิจับดูสิ อืม
โดยวันนั้นเนี่ยเธอใส่กางเกงขายาวซึ่งก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
แต่พ่อของเธอเห็นว่ามันเป็นเรื่องอนาจารย์หรือเปล่ามีการแตะเนื้อต้องตัวเพื่อความสบายใจ
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ส่วนคนขับรถแท็กซี่อายุหกสิบกว่าแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ให้บริการผู้โดยสารที่ห้างสรรพสินค้าดังกล่าว
ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจภูธรเชิงทะเลนำตัวคนขับรถแท็กซี่คันดังกล่าวนะครับมาสอบปากคำแล้วก็ได้ตรวจสอบเอกสารคู่มือรถแท็กซี่คันดังกล่าวรวมทั้งคลิปเสียงการสนทนาในวันเกิดเหตุจากกล้องหน้ารถก็เอามาตรวจสอบ
กัน คนขับรถแท็กซี่ก็ให้การแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุนางสาวโมนิก้า
ที่ว่าอายุสิบห้าเนี่ยนะนะฮะถามเขาว่า
สวมกางเกงสีแดงสวยไหม
ก็เลยตอบไปว่าสวยแล้วก็จับไปที่ขาโดยไม่ได้คิดอะไร

ก็ใช้บริการรถแท็กซี่เขามาสองครั้งแล้วนะฮะ
แล้วก็มีความสนิทสนมกับพ่อกับแม่เขาด้วย
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามาแจ้งความเขาเรื่องอะไร
เพราะในใบแจ้งความก็ระบุว่าไม่ดำเนินคดี
ตำรวจไม่ได้ควบคุมตัวคนขับรถแท็กซี่นะครับ
หลังจากสอบปากคำแล้วก็ตรวจรถแท็กซี่แล้วก็

อะยังไงจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคราวนี้
ถ้าใครฟังข่าวอยู่ก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะฮะ